พ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่ในพื้นที่จังหวัดบุรีรำที่มีชื่อว่าสันหนองโดน
ถูกวิสามันฆาตกรรมนะคะหลังจากที่ตำรวจไปล่อซื้อยาเสพติด
และเกิดการยิงต่อสู้กันและในช่วงที่มีการยิงต่อสู้กันเนี่ย
มันคือมันมีความเสี่ยงที่จะทำให้ประชาชนเกิดอันตราย
เพราะมันเกิดขึ้นกลางวันแบบนี้และตามเส้นทางต่าง แล้วหน้าห้างด้วยนะ
ใช่ค่ะนี่เลยค่ะจุดสุดท้าย
ที่เกิดเหตุการณ์ยิงปะทะกันเนี่ยค่ะ คนยังคือยังมีรถสัญจรไปมา
และยังมีคนเดินผ่านไปผ่านมาจุดนี้คือหน้าร้านสะดวกซื้อ
เจ้าหน้าที่ก็มีการยิงต่อสู้กับคนร้ายนะคะ
มีการยิงสวนกันไปยิงสวนกันมา
สรุปสุดท้ายคนร้ายถูกยิงเข้าที่หน้าอก
เจ้าหน้าที่ก็เลยปิดล้อมพื้นที่แล้วก็ไปรวบตัวเอาไว้ได้
พบว่าคนร้ายอาการสาหัสนะหายใจรวยริน
อาสากู้ชีพปั๊มหัวใจพยายามช่วยเหลือชีวิต
นำส่งโรงพยาบาลบุรีรำแต่สุดท้ายเสียชีวิตค่ะ
ตำรวจภูทรบุรีรำเปิดเผยว่าคนร้ายคนนี้ที่ถูกยิงเนี่ยนะคะ
ซึ่งก่อนเกิดเหตุช่วงเย็นเมื่อวานนี้

นัดส่งมอบที่ลานจอดรถด้านหลังห้างสรรพสินค้า
แต่ช่วงนั้นคนร้ายเกิดการไหวตัวทันค่ะ
หนีเข้าไปในห้างเลยสร้างความแตกตื่นให้แก่คนที่อยู่ในห้าง
คือช่วงที่เขาไหวตัวหนีไปเนี่ยคือเขาใช้ลักษณะการวิ่งไงวิ่ง
วิ่งวิ่งคนเห็นคนวิ่งและตำรวจก็วิ่งตาม
เกิดอะไรขึ้นผู้คนแตกตื่นตอนนั้น
หลังจากนั้นคนร้ายค่ะวิ่งทะลุไปไปที่ร้านรับซื้อของเก่า
เจ้าหน้าที่พอไปถึงจุดนั้นเปลี่ยนวิธีเกลี้ยกล่อม
ใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีแต่คนร้ายก็ยังไม่ยอมให้จับกลุ่ม
ต่อค่ะวิ่งหนีไปอีกไปที่ร้านสะดวกซื้อ
ช่วงเวลานี้แหละเกิดการยิงปะทะกัน
ระหว่างตำรวจกับคนร้าย
จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุตำรวจพบปืนขนาดจุดสามห้าเจ็ดยาบ้าหนึ่งห่อ
และโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องเก็บไว้เป็นหลักฐานค่ะ